ครับก็ยังอยู่เรื่องของฟุตบอลนะครับ
โดยเฉพาะการเลือกตั้งนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ตอนนี้มีรายงานว่าคุณวรวีมะคูดีเนี่ย
อาจจะไม่สามารถที่จะ ผ่านการคุณสมบัตินะครับ

ความขึ้นไหวการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
ในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ
ล่าสุดมีรายงานออกมาว่า
สำนักงานเลขาธิการสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้ประกาศตัดรายชื่อของนายวรวีนะครับ
ออกจากการลงสมัครรับเลือกตั้งนายกสมาคม
เนื่องจากขาดคุณสมบัติข้อ
ที่มีคดีความกับสมคมกีฬาฟุตบอล
และข้อ ห้าจุดหนึ่งสาม นะครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศ
แล้วก็นายพินโยนิโรธผ่านการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยได้มีการสอบถามไปยังนายกรวีปริศนานันทกุล
เลขาธิการสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ได้รับคำตอบว่าประเด็นนี้เนี่ยได้ส่งหนังสือให้กับทางผู้สมัครไปแล้วนะครับ
แต่ขอไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ
เนื่องจากตามระเบียบการเลือกตั้งเนี่ย
ไม่มีกำหนดให้ทางสำนักงานเลขาธิการ
ต้องประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติแต่อย่างใดนะครับ
ตรงนี้ก็เพิ่มเติมสักหน่อยแล้วกันนะครับ
จริงแล้วเนี่ยระเบียบตามที่คุณกรวีทำกับสมาคมทำเนี่ย
ก็ถูกต้องนะครับตามข้อกำหนดที่บอกเลยว่า
คุณวรวีไม่ผ่านจาก ข้อ ห้าจุดหนึ่งสอง กับ ห้าจุดหนึ่ง
แต่ว่า ตัวพรบกีฬานะครับ
ก็อาจจะไม่ได้มีรายละเอียดตรงนี้ลงเหมือนกัน
ก็เลยต้องไปตีความกันใหม่ว่าระหว่างพรบกีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย
ที่จริงแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นกฎหมายใหญ่ที่เหนือกว่าตัวระเบียบตรงนี้นะครับ

ระเบียบนี้ในการเลือกตั้งหรือว่าแม่แบบต่าง
ก็เลยกลายว่าต้องหาตรงกลางนะครับว่า
คุณวรวีเนี่ยถ้าไม่ผ่านคุณสมบัติเนี่ยจะชี้แจงให้ให้เจ้าตัวรับทราบได้อย่างไร
แต่จริงแล้วเนี่ยคุณรวีเองก็มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเหมือนกันนะครับ
ก็ทางผู้สื่อข่าวได้สอบถามคุณวรวีนะครับว่าโดนตัดสิทธิ์จริงหรือไม่นะครับ
คุณวรวีเองก็บอกว่าเป็นเรื่องจริงเนื่องจากขาดคุณสมบัติ
ซึ่งขณะนี้กำลังปรึกษากับฝ่ายกฎหมายถึงทางออกในเรื่องนี้นะครับ
ในเวลา สิบโมงครึ่งนะครับ โดยประเด็นหลักคือการแถลงโต้ถึงประเด็นที่เกิดขึ้น
อีกทั้งมีหลักฐานที่มีผู้สมัครในตำแหน่งอุปนายก และก็สภากรรมการบางรายของทีมงานของบิ๊กออสนะครับ
มีคุณสมบัติเนี่ยไม่ครบถ้วนที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้เหมือนกับเจ้าตัวด้วยนะครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องไปติดตามกันต่อนะครับว่าจะหาทางออกกันอย่างไรนะครับ
แต่แน่นอนครับนี่คือฤดูการของการต่อสู้นะครับก่อนการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
ก็มาลุ้นกันนะครับว่าหลังจากนี้การต่อสู้จะเข้มข้นขนาดไหน
เพราะว่าผู้สมัครอีกหนึ่งคนอย่างคุณพินโยนิโรธเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาให้ข่าวอะไรทั้งสิ้นนะครับ